คุณผู้ชมคะที่จังหวัดสุโขทัยค่ะมีผู้ปกครองนะคะพาลูกสาวอายุสิบสองปี
ไปแจ้งความกับตำรวจสพศรีสัชนาลัยบอกว่ามีรักษาการเจ้าอาวาสรูปหนึ่งนะคะ
อายุสี่สิบเจ็ดปี ข่มขืน แล้วทำแบบนี้โอ้โหหลายครั้งมาก
ตั้งแต่เมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมาแล้วอะค่ะ ช่วงสายสายวันนี้ค่ะ ครับ
นายสมชายวัยสามสิบเจ็ดปีพร้อมภรรยาและลูกสาวอายุสิบสองปี
เป็นนักเรียนชั้นปห้านะคะ ไปแจ้งความกับพันตำรวจรีสามารถ
พึ่งภัยศาลสารวัตรสอบสวนสภศรีสัชนาลัย
ลูกสาวถูกพระสองเมืองอายุสี่สิบเจ็ดปี เป็นรักษาการเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ตำบลแม่สำอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย
ครับล่อลวงไปข่มขืนกระทำชำราวหลายครั้งมากค่ะ
แล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงปลายปีที่ผ่านมา
คือผู้ปกครองไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนแต่ชาวบ้านลือกัน
ว่าลูกสาวซึ่งลูกสาวจะรูปร่างสูงใหญ่เหมือนกับเป็นสาวเกินวัยนะคะ
ชาวบ้านเขาลือกันว่าลูกสาวไปมีความสัมพันธ์กับพระสองเมือง
ตอนแรกพ่อกับแม่ไม่เชื่อก็ถามลูกสาว
ลูกสาวก็บอกว่าไม่จริง แต่ข่าวลือคนยังพูดกันนะคะ
พูดกันเยอะพูดกันเรื่อยมีอยู่คืนนึง
ตอนประมาณสักสี่ทุ่มทุกคนก็หลับนะคะ
โทรศัพท์มือถือของลูกสาวมีเสียงโทรมา แม่หยิบแล้วรับสาย
โทรมาเป็นเสียงผู้ชายครับแล้วแม่คือฟังไง
แล้วผู้ชายคนนี้นึกว่าลูกสาวแม่รับแต่จริงแม่เป็นคนรับแล้วแม่ฟังอยู่
เป็นเสียงผู้ชายชวนให้ไปหาในวัดครับแม่วางสายค่ะ
รุ่งเช้าแม่ก็บอกพ่อแล้วก็เรียกลูกสาวมาคุยอีกรอบหนึ่ง
คาดคันความจริงจนสุดท้ายลูกยอมรับว่าถูกพระรูปนี้ข่มขืน
ตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกายนเมื่อปีที่แล้ว ตอนที่เข้าไปช่วยงานในวัด
ถูกพระรูปนี้หลอกเข้าไปในกุฏิใช้กำลังปลุกปล้ำจนสำเร็จความไคร่
แล้วก็ข่มขู่บอกว่าห้ามเอาเรื่องนี้ไปบอกใครครับ
หลังจากนั้นพระโทรไปขู่ตลอดโทรไปเรียกให้ไปหา
และบังคับข่มขืนอีกสี่ถึงห้าครั้ง แล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นหลายพื้นที่
ในสวนผลไม้ในป่าท้ายหมู่บ้านถูกเรียกให้ไปข่มขืนแบบนี้ค่ะ
ในกุฏิทั้งเนี่ยหลายจุดเลยผู้ใหญ่บ้านบอกว่าพระรูปนี้
มาอยู่ที่วัดได้สิบสามปีแล้วนะคะครับตอนแรกชาวบ้านก็นับถือ
แต่ระยะหลังหลังไม่มีใครอยากจะใส่บาทด้วยซ้ำเพราะข่าวลือ
เรื่องของพฤติกรรมข่มขืนเด็กสาวในพื้นที่เนี่ย
คนเขารู้กันมาแล้วเขาพูดต่อต่อต่อต่อกันในหมู่บ้านจนแบบถึงขั้นที่ว่า
เขารวมกันเลยว่าเอาอย่างนี้ดีไหมคนในพื้นที่นะเดี๋ยวเราหาหลักฐานกัน
ซุ่มดักจับให้แบบคาหนังคาเขาเลยก็แล้วกันจะได้มีหลักฐาน
เพราะตราบใดที่ยังไม่มีหลักฐานพระรูปนี้ก็ปฏิเสธ
ก็มันก็ไม่มีหลักฐานจะไปแจ้งความอะครับจนสุดท้าย
พ่อแม่ของเด็กหญิงวัยสิบสองคนนี้นำหลักฐานมานะคะ
เป็นข้อความคุยผ่านทางไลน์ มีหลักฐานเป็นจดหมาย
เขียนด้วยลายมือของพระอีกสองฉบับ แล้วเขียนในลักษณะเชิงชู้สาว
ผู้ปกครองของเด็กเลยเอาหลักฐานทั้งหมดเนี่ยค่ะไปแจ้งความกับตำรวจ
ตำรวจก็เลยต้องไปนิมนต์พระสองเมืองเนี่ยมาสอบปากคำ
สุดท้ายรับสารภาพค่ะครับบอกว่าทำแบบนี้จริง
ก็เลยต้องจับศึกควบคุมตัวมาดำเนินคดี
ข้อหากระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีพรากผู้เยาว์เด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
ไปจากบิดามันดาเพื่อการอนาจารย์ แล้วก็ต้องพาน้องผู้เสียหายไปชี้จุดเกิดเหตุ
พาน้องไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลครับ
แล้วก็นำหลักฐานทั้งหมดมาเป็นหลักฐานในการดำเนินคดี
กับอดีตพระคนนี้นะคะ อ่า นี่แหละฮะ ปลงไม่ตกนะ ค่ะ
บวชเรียนถึงขั้นได้เป็นรักษาการเจ้าอาวาสนะครับก็ดีแล้วฮะ
ความจริงเปิดเผยแบบนี้จะได้จัดการออกไปนะครับท่านผู้ชมครับ